คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับเรื่องราวสู้ชีวิตของตลกคนนี้นะคะ

ล่าสุดโพสต์ภาพที่แบบหลายคนแบบเป็นห่วงมาก

เฝ้าคุณแม่นะคะวัยเจ็ดสิบปีเนี่ยค่ะ

แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลที่บ้านเกิดจังหวัดพิจิตรนี่แหละค่ะ
เห็นภาพนี้แล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ

ต้องออกมารับงานรีวิวไลฟ์สดต่าง

คุณผู้ชมตามที่ต่างปกติแกแต่งหญิงเวลาขึ้นเวทีถูกไหม

ช้อนเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าดีใจมากนะคะที่น้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรลิเกดัง

ขวบค่ะ ทุกวันนี้ยังไม่เคยลืมพี่ชอนเลยนะคะ ส่วนที่หลายคนมองบอกว่าอุ้ยอรชรเป็นตลกดังเธอเล่นละครละครเยอะแยะทำไมมารับงานแบบนี้
มันลดเกรดตัวเองหรือเปล่านะคะพี่อรชรบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวเองเป็นแค่ตลกโจ๊กลิเกธรรมดาค่ะ
ผ่านงานแบกหามเดินแจกใบปิวจนเท้าแตกได้วันละห้าร้อยยังทำมาเลย
เหนื่อยแค่นี้สบายมากนะคะเพราะว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ
ส่วนคนสงสารบอกว่าจะโอนเงินให้พี่โนชรบอกว่าโอ้โหไม่เอาเปิดรับบริจาคก็ไม่เอาพี่เกรงใจคนนะคะ
ถ้าใครจะให้เงินนะคะ สู้จ้างงานดีกว่านะคะ เพจใหม่พี่อรชรชื่อว่าอรชรจรจัด อันนี้คือมีคนตั้งให้นะ
ซึ่งอาการของคุณแม่เนี่ยค่ะเกิดจากเส้นเลือดในสมองขาดสามเส้นค่ะรอผ่าตัดอยู่แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยผ่าตัดหนึ่งแสนแต่ค่าฟื้นฟูเนี่ยโอ้โหหลายแสนเหมือนกันนะคะ
ทุกวันนี้พี่อรชรบอกว่าพี่เนี่ยเครียดมากนะคะพยายามฝืนยิ้มทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดค่ะ
ตอนท้ายพี่อรชรจะร้องลิเกขอบคุณแฟนๆบันเทิงไทยรัฐคุณผู้ชม อยากให้ดูช็อตนี้ แกอดกลั้นแบบเก็บน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงๆนะคะ เราไปส่งกำลังใจให้พี่อรชรกันค่ะ
คุณ ทุกทุกคน น้ำตาจะหล่นรินไหล

ที่
เมตตา เป็นกำลังใจ
โอ้ยพี่ไม่ร้องไห้พี่สู้นะ
ก่อนจะมาอยู่ตรงจุดเนี้ย เราเคยแบกหาม เราเคยแบบตีกลองยาว เราเคยแบกปงแบกปุ๋ยแบกข้าวป้อนอย่างเงี้ย
เขาจ้างแจกใบปลิววันละห้าร้อยยังเอาเลย เราไม่ ไม่อยากรบกวนใคร

ถ้าเรียกเราใช้เรียกใช้เราไปทำงานดีกว่าแล้วจ่ายตังค์เรามาอย่างเงี้ย
แล้วก็มีแบบเขาโทรมาบอกว่าจะให้บริจาคไหม
บอกอุ้ยไม่ค่ะไม่ถึงขั้นนั้นไม่เอาค่ะแม่สอนเอง อืม
สู้ดิ้นจนสุดๆอะ
ก็อย่างที่บอกไปนะคะจ้างงานได้นะคะเพราะว่าพี่แกไม่เปิดรับบริจาคนะ
อยากสู้ด้วยหัวใจของลูกคนนึงนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะหลายคนก็อยากหยิบยื่นความช่วยเหลือนะคะ
ก็จ้างติดต่องานไปโชว์ตัวไปแสดงตลกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ
พี่เขาบอกว่ายินดีรับเต็มที่นะคะ